พ่อเลี้ยงอายุหกสิบสี่ปี

แล้วเป็นพ่อใหม่เป็นพ่อเลี้ยง

แม่บอกว่าโอ้โหมาอยู่ด้วยกันกันนึก

พ่อเลี้ยงก็ข่มขืนลูกสาวซะ
ซึ่งลูกเลี้ยงอายุสามสิบห้านี่ก็อัมพาตด้วย

ไปแจ้งความเอาผิดสามีเลย

ล่าสุดนะครับ ร้อยตำรวจเอก

รองสารวัตรสอบสวนสพมยังบอกว่า

เป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนกระทำชำราว

ที่อมภาษณ์ถูกนำตัวไปขออำนาจศาล
จังหวัดสตูนฝากขังผลัดแรกไปแล้ว

แจ้งข้อหาในจำเนียนสองข้อหา

กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี

แต่ในชั้นการสอบสวนผู้ต้องหาปฏิเสธนะครับ

เนื่องจากผู้ต้องหามีพฤติกรรมก้าวร้าว

ผู้เสียหายซึ่งก็อยู่กันแค่สองคน
แม่ลูก แล้วก่อนหน้านี้ ค่ะ
แม่ก็บอกว่าก็ข่มขู่ลูกอยู่แล้ว

กลูกสาวที่เป็นอมภาษณ์มาแจ้งความที่โรงพักเลยนะครับ

ข่มขืนลูกเลี้ยง
ลูกสาวของตัวเองที่เป็นลูกเลี้ยงในหลายครั้ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม
แล้วตำรวจก็ตามจับได้ตอนที่นายจำเนียน

ในพื้นที่ตำบลปามพัฒนาในสตูนนี่แหละ

ของแม่ของผู้เสียหายยืนยันว่า

แล้วก็ไม่ขอให้ตำรวจเนี่ย

เพราะว่าเกรงว่าตัวแม่กับลูก

ชอบข่มขู่ทำร้าย
เคยใช้ปืนขู่จะยิงมาแล้วครั้งหนึ่ง

ที่คนที่มาอยู่กินด้วยกัน

ออกไปทำงานตอนนี้ก็ต้องให้ญาติญาติ

ขณะที่ทางนักสังคมสงเคราะห์

ก็ลงพื้นที่ไปดูแลผู้เสียหายแล้วนะครับ

ไปดูแลฟื้นฟูเรื่องของ

สุขภาพต่างไปซ่อมแซม
ที่อยู่อาศัยให้เรื่องของจิตใจทางพมสตูนก็ประสานทางจิตแพทย์
ช่วยบำบัดจิตใจให้กับสองแม่ลูกแล้วก็ จะช่วยกันให้ชาวบ้านให้ญาติญาติ
มาช่วยกันดูแลในช่วงเวลานี้เพื่อความปลอดภัยของผู้เสียหายของครอบครัวนี้